อีกบ้านค่ะพูดถึงเรื่องลูกเรื่องทายาทค่ะ

ล่าสุดนะคะดิฉันไปเจองานเปิดตัวร้านกาแฟ
ฮารูดอทที่ชนบุรีเป็นกาแฟแบบใหญ่เลย
ไปเช็คอินได้คุณผู้ชมร้านเขาเลิศอยู่นะคะ
งานนี้นะคะสาวนิวมาลุคใหม่ฉันจำไม่ได้ผมยาว
สาวหวานผมดำคุณผู้ชมสวยอวบอิ่มขึ้นเยอะ

คุณผู้ชมนะคะแต่ว่าตอนนี้เตรียมตัวอยู่ค่ะ
ซึ่งหนุ่มเป๊กสามีเขาเนี่ยค่ะก็แจ้งชัดเลยว่า

แล้วที่เห็นสาวนิวเนี่ยดูมีน้ำมีนวลขึ้นก็เพราะว่าปรับเปลี่ยนชีวิตใหม่หมดเลย
หันมาดูแลสุขภาพนะคะไม่เครียดไม่ทำงานหนัก
และที่สำคัญเข้านอนไวมากตั้งแต่สี่ทุ่ม
ก็เลยถามเอ้านิวแล้ววงนิวจิ๋วที่ร้องเพลงก่อนหน้านี้

ใช่มิวบอกว่าคุยกับเพื่อนแล้วตัดใจเลย
งานกลางคืนทั้งหมดไม่รับรับแต่งงานกลางวัน
เพื่อเป้าหมายเดียวก็คือการมีลูก
คุณผู้ชมแต่ยืนยันนะคะว่าไม่ได้แขวนไมค์ค่ะ
เพราะว่าเขาเตรียมจะมีเพลงใหม่แล้ว
ส่วนเรื่องการมูเตลูนั้นนะคะไปทุกที่
แล้วจุดประสงค์หลักเลยนะคะเรื่องเงินก็อยากได้
แต่เรื่องลูกอยากได้มากกว่าที่สำคัญ
อันนี้คือนิวบอกเราเลยว่ารอดูนะปลายปี
เพราะว่าหลังจากไปไหว้เยอะแม่หมอต๊อกแต๊กเริ่มทักแล้วว่า

เริ่มแบบว่าเห็นว่ามันมีแบบคนมาแบบน้องก็จะมาขออยู่ด้วยอะ
เออมันเป็นแบบนั้นฟังเสียงหน่อยค่ะ
แต่ละที่ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราควรจะไปกลับไหว้เนาะ
เชื่อว่าจะสามารถมีคนบอกมาว่า
ไหว้ที่นี่แล้วจะได้น้องอะไรอย่างนี้

ประกอบกัน ไม่ให้เครียด การเตรียมตัวคือไม่ให้เครียด แล้วก็ให้นอนเร็วๆสี่ทุ่มค่ะสี่ทุ่มก็นอนได้เป็นคนนอนง่าย ก็แทบ

คุยงานถึงสี่ห้าทุ่มอย่างเงี้ยเราก็รู้แล้วว่าไม่ได้นะตอนนี้เราก็ต้อง
ปรับชีวิตกันใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเพื่อสิ่งที่เรา

จริง สามีก็ไม่

ตามใจภรรยาสุดยอดค่ะส่วนเรื่องรีสอร์ทที่
เชียงใหม่ค่ะแบรนด์นิวฟิลกู๊ดอันนี้หลายคนเสียดาย
ทราบข่าวอยู่ช็อกเหมือนกันเขาประกาศขายไง
เสียใจ คือทั้งหมดทั้งมวลฉันก็เพิ่งรู้เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่านิวน่ะเขารักที่นี่มากแล้ว
เขาเครียดไอ้ช่วงโควิดมันไม่มีคนมาเที่ยวไง เขาก็เลยแบบว่า มันต้องปิดร้าน

คือพอประกาศไปนะคุณผู้ชมก็มีคนติดต่อมาเยอะมาก

เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลก็กลัวภรรยาเครียด
แล้วตอนนี้ก็ส่งไปภรรยาเรียนแบบศิลปงศิลปะวาดภาพด้วยนะ
คือทำทุกอย่างเพื่ออยากจะมีลูกมากจริงนะคะ
ดิฉันก็ในฐานะรู้จักกันก็ขอให้คู่นี้เขาแบบมีลูกซะที่เถอะ
คนมีลูกยากมันก็ยากยากจริงนะเรือนขวัญ
เคยบอกไว้นะว่าคนที่มีลูกยากสาเหตุหลักเลยคือ
หมอบอกว่าต้องลดให้ได้คือจะทำยังไงก็ได้
ให้ตัวเองเนี่ยปล่อยวางละเลิกความเครียด

ไม่แต่จริงเวลาเราคลายเครียดแล้วทุกอย่างเนี่ย
ว่าทุกอย่างแหละทำงานบางทีก็อย่าไปคิดเยอะอย่าไปเครียด
แล้วก็นอนไวนี้สุดยอดจะไม่โซมด้วย
เจอพี่เป๊กที่ไรถามแต่เรื่องลูกเราบางทีก็เกรงใจเหมือนกันนะ
อันนี้พูดตรงนะพี่แต่ว่าก็เพื่ออัปเดต
ก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปด้วยละกันเนาะ